ว่าตกลงแล้วจะคงไว้หรือทุบทิ้งนะคะก็มีชาวบ้านไปออกเสียงสี่สิบเอ็ดคนจากจำนวนคนที่มีสิทธิ์ออกเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนมีคนเห็นด้วยว่าให้คงเอาไว้เนี่ยสามสิบสองคนส่วนอีกเก้าเสียงไม่แสดงความคิดเห็นก็เลยไปถามเรื่องนี้กับลุงพลลุงพลก็บอกว่าตอบเรื่องนี้ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วจะต้องทุบ
หรือไม่เดี๋ยวรอฟังคำสั่งศาลเท่านั้นลุงพลขอไม่ตอบนี่ค่ะ ทีมข่าวไปถามแม่น้องชมพู่ค่ะแม่น้องชมพู่ไม่ได้ไปออกเสียงอะไรกับเขานะคะเกี่ยวกับเรื่องของรูปปั้นพญานาคนะคะ
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายกรณีที่แม่น้องชมพู่เคยออกมาพูดความในใจ
บอกว่าพญานาคบ้านลุงพลเป็นอนุสรณ์แห่งความเจ็บปวดทำให้ป้าแตนออกมาตอบโต้ในเรื่องนี้นะคะ
ชมพู่ก็เลยบอกว่างั้นแม่ขอหยุดขอไม่ตอบโต้อะไรแล้วดีกว่า
ที่แม่พูดไปเนี่ยแม่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปแสดงความคิดเห็นว่าจะทุบหรือไม่ทุบนะ
ก็พูดไปตามความรู้สึกก่อนหน้านี้เท่านั้นเองอะค่ะฟังเสียงแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
มันน่าจะเกิดก่อนการสร้าง อืม แล้วมาประชาคมตอนตอนจะทุบ
คือมันไม่น่ามีความหมายอะไรมากเท่าก่อนทำนะ สี่สิบเอ็ดคนนี่ถือว่าส่วนมากไหมครับ
ถ้าเทียบจากคนทั้งหมดก็ไม่น่าใช่นะคะ นะ แต่ด้วยความที่ว่าแม่ก็งดออกเสียงนะคะ
ก็เลยไม่ได้ไปถ้ามันมีประโยชน์แล้วคนส่วนมากอยากเอาไว้
แม่ก็ไม่คัดค้านอะไรแม่อยากจะบอกฝากบอกชาวบ้านทุกท่านนะคะ
คือด้วยความที่ตอนที่เกิดคดีน้องชมพู่ใหม่ใหม่เกิดเหตุร้ายในในบ้านของแม่นะ
ทุกคนมาช่วยแม่หาน้องมาช่วยจัดงานต่าง
ถ้าเห็นว่ามันเกิดประโยชน์ต่อคนส่วนมากคนในชุมชนเรา
แม่จะไม่ก้าวไก่ตรงนั้นนะแต่ที่แม่เม้นไปตอนตอนที่เอ่อ
นุสรสถานแห่งความเจ็บปวดคือแม่พยายามสื่อว่าเนี่ย
ความรู้สึกของแม่แค่นั้นเองแต่ถ้ามันเกิดประโยชน์กับชุมชน
แม่จะไม่ขัดขวางขัดขวางอะไรเลย ส่วนทางด้านชาวบ้านกกอกที่ไม่ได้เข้าร่วม
ประชาคมหมู่บ้านซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่นะคะร้อยกว่าคนน่ะเพราะเมื่อวานนี้ที่เข้าร่วมทำประชาคมมาสี่สิบเอ็ดคนเอง ทีมข่าวไปสอบถามนางชนาภาเชื้อคมตา
หรือว่าเจ๊หมีนะคะเจ๊หมีแกบอกว่าจริงก็รู้เรื่องการนัดหมายเปิดเวทีประชาคมนะ
เพราะว่าได้ยินผู้ใหญ่นิ่มเนี่ยประกาศเสียงตามสายเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมหนึ่งครั้ง
แล้วก็ตอนเช้าวันที่นัดทำประชาคมอีกหนึ่งครั้ง แต่เจ๊หมีบอกว่าตัดสินใจไม่ไปเอง
เพราะมองว่าไอ้เรื่องการทุบหรือไม่ทุบพญานาคเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับชาวบ้านส่วนรวมแล้วก็มองด้วยว่า
เรื่องพญานาคนี้เนี่ยควรปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย
เพราะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการของเจ้าหน้าที่แล้วนี่นะ
ถามว่าเราเราชอบความเจริญไหมเราก็ชอบแต่ว่าความเจริญมันมันมันแย้งกับกฎหมายเราไม่เอานะ
ตอนนี้มันเป็นเรื่องเป็นไอ้นั่นอยู่ไม่ใช่เหรอคะครับ
มันมันถึงศาลเลยไม่ใช่เหรอ
สารสั่งให้ทุบแล้วคุณไปแย้มบอกว่าให้เอาเก็บไว้เก็บไว้มันถูกเหรอคะ
เขาจะยกให้เป็นสาธารณประโยชน์นะ มันยกได้ด้วยเหรอ
ที่ตอนมันไม่มีปัญหาไม่เห็นพูดแบบนี้เลยที่ยกมือเกินครึ่งของคนในหมู่บ้านไหมคะ
ครึ่งไหมอะเท่าที่พี่ดูเนี่ยส่วนมากก็จะอ่าส่วนหนึ่งก็มีคนนอกพื้นที่ด้วยนะที่เข้าไปน่ะ
คนคนที่เข้าไปคนคนที่มีผลประโยชน์ไงคนที่ได้รับผลประโยชน์หน้าที่ตรงนั้น
เรื่องอะไรบ้างครับที่ อ้าวนางลำเนอะไปฟ้อนไปลำอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้าน
ก็ทำอาหารไปถวายเขาอยู่ตลอดมันก็ได้รับผลประโยชน์มาที่ตรงนั้นอืม
แต่ไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่ใช่อะ